สดีค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้พูดถึง
เลขพลังแห่งความมีชื่อเสียงเลยค่ะ

ซึ่งอยากจะอธิบายในชาร์ตนี้เลย
จะบอกว่า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และ หกเก้าเก้าหนึ่ง หกเก้าเก้าหก เนี่ย ครับ
เป็นตัวเลขที่อยู่ในกลุ่มสีเขียว
คือเลขของความปลอดภัยสามารถใช้งานได้เลย ครับ
ซึ่งกลุ่มเลขนี้คุณจะหยิบจับไปไว้ตรงไหน

ถ้าไว้คู่สุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเงินรั่วด้วย
แต่อยู่ส่วนอื่นได้หมดนะคะเป็นเรื่องของชื่อเสียง
อันนี้เราจะใช้เวลาที่มีอยู่ตัดไปเลยว่า
ความเหมือนและแตกต่างของ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หกเก้าเก้าหก คืออะไรค่ะ
ชัดเจนค่ะเลขเก้ามาจากพระเกต
พระเกตเนี่ยทำหน้าที่ในการส่งพลัง
ซึ่งคนที่มีเลขเก้าในตัวให้รู้เลยว่าเราจะเก่งรอบด้าน
ค่อนข้างเข้าถึงในหลาย ๆ เรื่อง ค่ะ
หัวเขาจะกว้างมากเอาเรามาดูความต่าง
ก็คือ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยก็จะมี หนึ่ง เป็นส่วนประกอบนั่นก็คือดวงอาทิตย์
คือความสามารถโดดเด่นเป็นตัวเองส่องสว่าง

จะเป็นเรื่องของศิลปะการบันเทิงและการเข้าถึงจิตใจคน
ดังนั้นค่ะเริ่มจะเห็นความแตกต่างชัดเจนแล้วนะคะ
เป็นชื่อเสียงที่คุณได้มาจากความสามารถพิเศษเฉพาะด้านของคุณจริง

มีความสามารถและสาธารณชนก็รับรู้ความสามารถตรงนี้
แล้วเหมาะกับอาชีพอะไรคะอาจารย์?
ถ้าเราเห็นเนาะหนังนักวิทยาศาสตร์ที่ดังระดับโลกเนี่ย

กาลิเลโอ ถูก กาลิเลโอมีหนึ่ง เก้า
มีไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะ

ซึ่งจะเป็นผู้ประดิษฐ์กล้องดูดาว อ่า
แล้วก็เรายกตัวอย่างอีกสักคนหนึ่ง
นักกีฬาที่มีชื่อเสียงของไทยนะคะ
น้องเมย์นักกีฬา แบตมินตันใช่ไหมคะ รัชนกอินทนนท์
นี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่เราบอกว่าเขาเก่งด้วยตัวเขาเอง
เขาดังก็เพราะความสามารถที่เขามีและไม่ซ้ำใคร
มาถึงหกเก้าเก้าหกถามว่าเป็นเบอร์มีชื่อเสียง
เปลี่ยนเลขมีชื่อเสียงไหมแน่นอนมีชื่อเสียง
แต่ชื่อเสียงเขาจะมาจากความน่ารักส่วนบุคคล
ความสามารถทางการแสดง คือบุคลิก บุคลิก
แล้วก็การวางตัวการพูดจา ที่ไปโดนใจสาธารณชน ค่ะ อ๋อ
ยกตัวอย่างได้เลยอย่างเช่นดาราศิลปินนักร้อง

ต้องคือเป็นแน่นอนแหละว่าเป็นชื่อเสียงเหมือนกัน
แต่ว่าเราเลือกใช้ให้ถูกว่าชื่อเสียงนั้น
มาจากความสามารถเฉพาะตัวหรือว่ามาจากความน่ารักน่าเอ็นดู
ก็เลือกใช้กันได้นะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
มาดูคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าส่งมาบ้างคุณชนะว่ายังไงฮะ
มาดูกันที่คนแรกเลยนะครับขึ้นชื่อมาได้เลยว่าใครนะครับ
คนแรกที่ผมเห็นอยู่นี้ก็มีคุณเสก
อืมเฮ้ย คุณเสก เอาคุณเสกนะคะ อาชีพ อาชีพอะไรคะ? คุณเสก ไม่น่าจะใช่คุณเสกที่เราพูดถึงนะ
อาชีพค้าขายถ้าคุณเสกที่มีอาชีพนักร้องนี่ผมมีแอบตกใจเลย
คุณเสกค้าขายมีแปดเยอะมากเลยค่ะอาจารย์แปดแปดแปดศูนย์แปดแปดหนึ่ง
คุณเสกน่าจะมีเบอร์นี้ตั้งแต่ในยุคที่เขาชอบเลขตองกันเนาะ
แปดเต็มเบอร์ไปหมดเลยนะคะแต่ว่าคุณเสกจะมี
แปดแปดแปด ถ้าเราตัดว่าเป็นเรื่องของอำนาจบารมีเนี่ยเขา มีเต็มมีเยอะ ค่ะ
เงินทองไหลเข้าเยอะมีลูกน้องเยอะมีบริวารเยอะนะคะ
แล้วก็บ่อยๆที่เขาจะเผลอบ้าอำนาจเพราะ ความมีอำนาจที่มันเยอะเกินไป นะคะ อืมโอ้โฮ
แต่ว่าเขามีข้อที่เสียเปรียบอย่างรุนแรงก็คือลงท้ายแปดหนึ่ง
เลขของการถูกหักหลัง ทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการลงทุนนะคะ
ก็เบอร์นี้เบอร์ จริงๆ ถ้าเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนนะคะ ควรเปลี่ยนไหมฮะ
ควรนะถ้าเกิดเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน แต่เขาคงบอกว่าซื้อตองมาก็แพงนะ
ใช่เนาะซื้อมาแพงเหมือนกันอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
คนละกันนะคุณกวางครับคุณผู้ชมครับ
หมายเลขโทรศัพท์ที่ส่งมานะ นี่ สอง สี่ สอง สี่ เก้า สี่ ห้า

ขายประกันนะคะ สำหรับเบอร์นี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ
เนื่องจากว่าข้อหนึ่งอธิบายแบบทั่วไปคือ
เป็นเลขที่ดีทั้งชุดเป็นเลขมงคล
ทั้งชุดจะไปในทางเสน่ห์การพูดจาเจรจาพาเพลินเมตตามหานิยม
ด้วยเลข สองสี่สองสี่ และความฉลาดที่รวดเร็วฉับไว
ก็คือ สี่เก้าสี่ เก่ง ไอ ที เก่งออนไลน์ด้วย
ปิดท้ายด้วยสี่ห้าค่อนข้างจะเป็นคนที่มีสติไหวพริบปฏิภาณมาเต็ม
และมีความรอบครอบด้วย
แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ
สองท่านที่เราดูไปวันนี้นะคะก็มีทั้งดีกับไม่ดีนะ
ย้ำอีกครั้งคุณผู้ชมค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ใครอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อไปได้ทางช่องทางโซเชียลของอาจารย์ปอ
ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะ